เอ้ามาอีกหนึ่งเรื่องรู้สึกจะต้องเป็นสองข่าวติดติดกันเลย
เกี่ยวกับ ฟอเร็กซ์ สาม ดี นะฮะ หลังจากผู้สื่อข่าววันนี้ แม่พิมพ์แข ครับ อืม
นะฮะนางพิมแขกุญชร แม่แล้วก็น้องชายของนายพัฒนพลกุญชร
คือดีเจแมนเนี่ยแหละ หนึ่งในจำเลยสำคัญในคดีฉ้อโกงแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี นะฮะ
วันนี้ก็ได้มีการยื่นคำร้องหลักทรัพย์ก็เป็นโฉนดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง
ย่านพระขนงราคาประเมินสักหนึ่งล้านสามแสนบาทแคชเชียร์เช็ค
อีกสามล้านบาทอืมเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวในพัฒนพลนะฮะ
ระหว่างพิจารณาเป็นครั้งที่สองโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่เก้า
พฤษภาคมภายหลังที่พนักงานอายการคดีพิเศษสี่ยื่นฟ้อง
ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยสุธีวันเนี่ยนะฮะ มารดาของดีเจแมน
เขาได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดตอนนั้นหนึ่งแสนบาท
ครับเนาะขอประกันตัวแล้วก็ขอเอางี้ละกัน
กำไรอีเอ็มเอาเนอะส่วนใบเตยก็มีน้องชายของใบเตย
ครับเป็นการปล่อยตัวชั่วคราวล่าสุดนะฮะสาร พิเคราะห์ความหนักเบา
อืมเห็นข้อหาแล้วก็พฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่า
จำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลาย
จำนวนมากหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่า
จำเลยเนี่ยจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
หลักฐานสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งนี่สิบเอ็ดกันยายน สิบเอ็ดกันยายน ครับ
คือเดือนหน้าเลยนะฮะโดยมีดารินยังจำได้ไหมฮะ
ดารินยัง ฮุนไซสามีของซาร่า ร่วมเป็นจำเลยในคดีนี้ด้วย
ก็สรุปแล้ว วันนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยให้มีการประกันตัวใดๆทั้งสิ้น
คำร้องไปนะครับผมอีกหนึ่งรายนั่นคือคุณฟิล์มรัฐภูมินะครับ
นะที่ไปผัวพันเกี่ยวกับเรื่องราวของ ฟอเร็กซ์ สามดี นั่นเองนะฮะ
วันนี้ให้ปากคำในฐานะพยานคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สาม ดี นะครับ
หลังพบเส้นทางการเงินจำนวนหกล้านบาทด้วยกันวันนี้ครับ
นายรัฐภูมิโตคงทรัพย์นะครับหรือว่าฟิล์มครับ
นักแสดงชายชื่อดังพร้อมทีมฝ่ายกฎหมายแล้วก็นำเอกสารหลายฉบับครับ
การรับการโอนเงินกับนายอภิรักษ์โกธินะครับ
เมื่อวันที่ หก กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับโดยพนักงานสอบสวนเนี่ย
พบหลักฐานว่านายอภิรักษ์เนี่ยดำเนินการโอนเงินจำนวน แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ
เข้าบัญชีธนาคารของนายรัฐภูมินั่นเอง รวมถึงเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนปี หกสอง ครับ
จนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกสองบริษัทนะครับผมมีดีเพลย์นะครับผม
ดำเนินการโอนเงินจำนวน หก ล้านบาทครับเข้าบัญชีธนาคารของนายรัฐภูมิเช่นกัน
รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน หกล้านแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับสำหรับการออกหมายเรียกพยานในครั้งนี้นะครับ
พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะครับเคยเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนต้องการสอบถามว่า
เหตุใดจึงมีการทำธุรกรรมทางการเงินร่วมกันกับนายอภิรักษ์โกธินะครับ
ภายหลังสอบปากคำเสร็จเนี่ยนายรัฐภูมิเปิดเผยว่า
ตนมาให้ปากคำในฐานะพยานพร้อมรวบรวมนะครับพยานเอกสารครบถ้วน
มามอบให้กับเจ้าหน้าที่นะครับมั่นใจในความยุติธรรม
และมั่นใจในพยานหลักฐานที่นำมาแสดงอาทิสัญญาการซื้อขายจ้างงาน
เป็นต้นนะครับทำให้ไม่มีความกังวลใจใด
แต่ที่มีปรากฏเส้นทางการเงินกว่า หก ล้านบาท จากบริษัทมีดีเพลย์จำกัดเนี่ย
แบ่งเป็นการโอนเงินครั้งละ สอง ล้านบาทจำนวน สาม ครั้งนะครับ
กับยอดเงิน แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับนายอภิระโกธิ
เนื่องจากในช่วงนั้นเนี่ยทีมงานของนายอภิรักษ์
ได้ติดต่อว่าจ้างให้บริษัทของตนทำเกมโทรศัพท์มือถือให้ ซึ่งตอนนี้นายอภิรักษ์ยังคงค้างนะครับ
จ่ายเงินให้กับบริษัทของตนเองอีกหกล้านบาทครับสำหรับความสัมพันธ์กับนายพิรักษ์นะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่ทราบว่าเขาเป็นคนรวยมากครับ
เพราะตอนไปทำสัญญาก็พบกันได้เห็นรถซุปเปอร์คาร์จำนวนมาก
ตนจึงสงสัยและสอบถามว่าทำอาชีพอะไรนายอภิรักษ์ก็ตอบว่าซื้อขายรถซุปเปอร์คาร์
โดยตนเคยถ่ายรูปร่วมกันขณะไปเลี้ยงธุรกิจซุปเปอร์คาร์ของนายอภิรักษ์
แต่ไปในฐานะลูกจ้างเท่านั้นครับไปฟังเสียงของคุณฟิล์มฮะ
อยากให้ทุกๆท่านแยกว่า มันมีสองเรื่อง คือเรื่องที่เป็นข่าวที่ประชาชนสนใจ
นั่นคือเส้นทางที่ไปอยู่ในวงแชร์ คือตัวผมเองไม่เคยอยู่ในวงนั้น
แล้วก็ไม่มีชื่อที่จะไปอยู่ในเส้นทางนั้นแต่ตัวผมเองดันไปมีเส้นทางที่มันเกี่ยวยงในการโอนเงินมา
ก็คือบริษัททำเกมของผม ซึ่ง คุณอภิรักษ์เนี่ยเขามาจ้างงานบริษัทผม
เราก็มีการผลิตเกมไปให้เขาจริง มันก็เลยมีเส้นทางที่มันเกี่ยวโยงกันมีแค่นี้เองครับ
นี่คือความบริสุทธิ์ที่คุณพีมเขาออกมา ในฐานะพยาน วันนี้ก็หอบหลักฐานไปเต็มเลย
ถูกต้องนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ต้องมีน้องกระปุกแฟนของคุณกระทิงเนาะ อ่าใช่
อันนั้นเขาโดนกันในฐานะพยานใช่ไหมลูกแล้ว ก็ครอบครัวของน้องก็ปลุกด้วย
ก็กันในฐานะพยานเช่นเดียวกันส่วนทางเพชรจ้าก็ออกมา ออกมาอธิบายว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการลงคลิปก็คือเป็นการโปรโมทนะครับผมนะเว็บไซต์ของรถซุปเปอร์คาร์นั่นแหละ เออพี่เพชรจ้าอีกคน
สมัยนั้นที่เขายังนิยมลงไอจีกันอยู่จำได้ไหม เมื่อหกปีที่แล้วก็คือรับจ้างมาในราคา ห้าหมื่น บาทในการลงไอจีนะครับ
ดูเรื่องเส้นทางการเงินที่มันชัดเจน อะ อืมใช่ครับ ถูก ต้องฮะนะครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา